ลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยอมรับนะครับว่า
การข่าวได้แจ้งเตือนล่วงหน้าว่าจะมีผู้ไม่หวังดี

แต่ว่าไม่สามารถที่จะชี้ชัดลักษณะของเหตุ

ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็เตือนนะครับ
ว่าให้ระวังการเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านทางโซเชียลมีเดีย
โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเตือนภายหลังจากการประชุม

เพราะว่าขนาดนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนของเจ้าหน้าที่
พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังขอให้ประชาชนทุกคน
ช่วยเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังด้วย ฝากทุกคนช่วยกันดูแลประเทศชาติด้วยแล้วกันนะ ทุกคนคงทราบไปอยู่แล้วว่าการเสนอข่าวใดก็ตามที่มีผลกระทบมันไปในวงกว้างมันไปต่างประเทศด้วย นะฮะที่ทุกอย่างยังไม่
ความเกลียดชังกันเองขึ้นมาเนี่ยมันมีปัญหาหมดอะนะผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้น ขณะที่พลเอกประวิตรกล่าวถึงความคืบหน้าเรื่องระเบิดภาคใต้
ว่าเจ้าหน้าที่ทุก ฝ่ายกำลังดำเนินการ สืบสวนอะไร หลาย ๆ อย่าง นะครับ ก็ต้อง

และค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นเรื่องภายในประเทศ
รวมถึงยังไม่ทิ้งน้ำหนักเรื่องการเมือง

โดยเฉพาะในจุดที่ประชาชนอยู่จำนวนมาก

ที่เกิดขึ้นนะครับและยังไม่สามารถสรุป
หาตัวผู้กระทำผิดและวัตถุประสงค์การก่อเหตุได้
แต่เชื่อว่าเป็นขบวนการดังนั้นรัฐบาล
ต้องเอาจริงเอาจังในการหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้
โดยสาวไปถึงต้นต่อของขบวนการ
และทำให้เกิดความชัดเจนว่าเป็นการก่อการร้ายหรือไม่
เรื่องนี้เนี่ยยิ่งใหญ่เนี่ยถ้าเป็นทางการเมืองเนี่ย
ฉันคิดว่า ไม่ไม่เหลือบากกว่าแรงที่เขาจะปราบได้นะคะ
หรือว่ากับถ้ากำลังประชาชนมีขนาดนั้นเนี่ย

คือกำลังฐานปฏิวัติไม่ได้

ดังนั้นเนี่ยอยากให้ลดเรื่องของการการ วาทกรรมทางการเมือง

เอาผู้กระทำผิดเอามาทั้งขบวนการ
คือถึงบอกนะว่าต้องเป็นความจริง
กลิ่นพันธ์ทีมโฆษกคสชยืนยัน
ว่าสถานการณ์ทั่วไปในจังหวัดที่เกิดเหตุระเบิด
ได้เข้าสู่ภาวะปกติตั้งแต่ช่วงสองวันแรก
โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยทุกพื้นที่
ส่วนการเผยแพร่ข้อมูลจุดเสี่ยง สิบ จุดทางโซเชียลมีเดีย
ช่วงที่ผ่านมาเป็นข้อมูลเก่า
ขอให้ทุกฝ่ายยุติการเผยแพร่ครับ